ท่านผู้ชมครับใครเคยไปเที่ยวฟาร์มจราเข้ที่สมุทรปราการบ้าง
ล่าสุดไปมาเมื่อไหร่อย่างไรก็ลองบอกมาทางข้อความกับเราหน่อยกันแล้วกัน
ฟาร์มจราเข้ที่สมุทรปราการนอกจากเรื่องของการบริหารงานภายในของ
เครือญาติพี่น้องอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยล่าสุดมีเรื่องน้ำที่ดูไม่สะอาด
เป็นเขียวเขียวที่เลี้ยงจราเข้ แต่กรณีล่าสุดณวันนี้เนี่ยนะครับ
เพจเฟซบุ๊คเรารักสมุทรปราการ วี สอง ได้โพสต์ภาพม้ากับช้าง อืม
คือผอมมาก ผอมจริงๆดูจากภาพนี้นะ ค่ะ คือซูบจนเห็นกระดูกอะ
ทั้งช้างแล้วก็ม้า โดยบอกว่าถ้าจะปล่อยโทรมขนาดนี้ปิดไปเถอะ
ฟาร์มจราเข้ใหญ่เสียชื่อคำขวัญของจังหวัด
ปีก่อนบ่อน้ำจราเข้สีเขียวมาปีนี้ม้าช้างผอมโซ จนเห็นโครงกระดูก
เดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวทางเจ้าของเขาจะชี้แจงแต่เอาเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนมาวิภาควิจารณ์เยอะแยะไปหมดนะครับ
ระบุว่าฟาร์มจราเข้แล้วก็สวนสัตว์แห่งนี้มีปัญหามาโดยตลอด
แล้วก็ถูกนำภาพมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์บ่อยครั้งแต่ก็ไม่เคยแก้ไขปรับปรุง
หลายคนก็รู้สึกเสียดายเนื่องจากเป็นสถานที่แห่งความทรงจำในวัยเด็ก
ครั้งอดีตก็เคยสวยงามกว่านี้ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเพิ่งไปมาค่ะ
นอกจากช้างผอมยังมีสัตว์หลายชนิดที่อดหยากเดินผ่านกรงไหน
ที่อยู่ในกรงรีบวิ่งมาขออาหารแทบจะเหยียบกันตาย
น่าสงสารจริงค่ะ นี่ขนาดเต่าแทบวิ่งมาเอาอาหารเลยเหรอ อืม ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่ฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสังคมออนไลน์นี่ฮะ
สวนสัตว์สมุทรปราการฟาร์มจราเข้แล้วก็สวนสัตว์สมุทรปราการนะครับ
อยู่ที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปเจอกับนายอุเทนยังประพากรเจ้าของฟาร์มจราเข้
นี่ฮะเออมันก็ผอมจริง ผอมจริงผอมจริง เราไม่ค่อยเห็นช้างผอมขนาดนี้นะ
อยากตามธรรมชาติแต่อันนี้มันมันช้างในสวนสัตว์ไงใช่ไหม
ช้างในสวนสัตว์มันควรจะผอมแบบนี้เหรอ ท่านผู้ชมก็ดูแล้วเห็นว่าอย่างไร
นี่นะ ช้างตัวนี้ชื่อว่าช้างสมรักอายุยี่สิบห้าปี
เป็นช้างบ้านนะครับเพศผู้ สภาพค่อนข้างผอมเชื่องช้า

นายอุเทนบอกว่าช้างเชือกนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
จากควานช้างแล้วก็ทางฟาร์มจราเข้
เดี๋ยวฟังเหตุผลนะว่าทำไมถึงผอม
นายอุเทนยังประพากรเจ้าของฟาร์มจราเข้
และสวนสัตว์สมุทรปราการบอกว่า
ที่มันผอมเพราะกำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักควบคุมอาหาร
เนื่องจากอายุค่อนข้างมากแล้ว หากช้างอ้วนจะเป็นอันตรายต่อควานช้างและนักท่องเที่ยว
เพราะช้างอ้วนไขมันเยอะ จะทำให้ช้างตกมันได้ง่าย
เหรอ เออคือเอาจริงคือเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ช้างนะ อืม
ก็ไม่รู้อะนะแต่มันฟังแล้วหรอมันต้องลดความอ้วนแล้วมันต้องลดขนาดนี้เลยเหรอ
คือที่อื่นก็มี มีสถาน ที่ ที่เลี้ยงช้างมีการแสดงช้างเขาก็อ้วนนะมีช้างโชว์ ใช่ ก็
ก็ไม่เห็นต้องผอมขนาดเนี้ย ไม่ต้องควบคุมอาหารอะไรพวกนี้นะ
แล้วช้างเนี่ยถ้าอายุยี่สิบห้าปีเนี่ยผมไปดูข้อมูลมานะคุณเขียนมาสอน
ด้วยอายุไขของช้างโดยเฉลี่ยเนี่ยอายุยืน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะ
ก็หมายความว่า ไม่ได้แก่ มาก อื แปดสิบกว่าเก้าสิบปากก็ยังมีนะ
ยี่สิบห้าปีไม่ใช่ช้างแก่นะ เอาเป็นว่าคุณอุเทนบอกว่าอย่างเนี้ย
แล้วคุณอุเทนก็บอกว่า เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาช้างสมรักเชือกนี้
เพิ่งได้รับการตรวจสภาพร่างกายจากสถาบันโฆษบาลแห่งชาติและโรงพยาบาลช้างลำปาง
ยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยช้างให้อดหยาก
จนสู้ผอมอย่างที่ตกเป็นข่าวในสังคมออนไลน์อย่างแน่นอน
ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง จากการเข้าตรวจ ของสถาบันคชบาลแห่งชาติและโรงพยาบาลช้างลำปาง
ได้มีการตรวจสอบช้างและให้ยาบำรุง พนักงานดูแลช้างได้ให้การ สอบถามถึงน้ำหนักของช้างว่าขณะนี้มีความเหมาะสมแล้วหรือไม่
ทางเจ้าหน้าที่สถาบันโฆษบาลได้ให้คำแนะนำว่าเหมาะสมแล้ว
เพราะหากช้างอ้วนมีน้ำหนักเยอะเกินไปก็จะเป็นอันตรายต่อควานช้างได้

ตอนนี้เราก็กำลังลดน้ำหนักที่อยู่อยู่ในช่วงของช้างที่จะเข้า

แล้วช้างที่ช้างที่เราเป็นช้างแสดงเนี่ย
ถามว่าจะจะส่อให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ไหม

ใช่ไหมครับช้างสมบูรณ์มากปุ๊บเขาก็ต้อง
เข้าฤดูผสมพันธุ์เขาก็ต้องแข็งแรงแล้วเขาก็ต้องดุ นะครับ
ดังนั้นเราก็ต้องมีการควบคุม
ด้วยความเคารพนะฮะ

ผมว่ามันไม่มีแรงตกมันแล้วล่ะ

เหรอดิฉันก็ ไม่รู้ว่า มันผอมซะจนโอ้โห
ว่าความไขมันเยอะมันจะทำให้ตกมันง่ายอะไรแบบนี้
มันไม่แน่ใจอะเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อมูลให้อ่า
เอาเป็นว่าเขาอ้างอิงจากสถาบันโฆษบาลแห่งชาติด้วยนะ

แต่ว่าทีนี้ค่ะทางเจ้าของเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่สามในรอบปีแล้วอะค่ะ
เมื่อต้นปีก็ถูกโจมตีว่าบ่อเลี้ยงสัตว์เขียวสกปรก
ปลายปีก็ถูกโจมตีอีกว่าช้างผอมสู้ปล่อยให้อดหยาก
ตัวนายอุเทนเจ้าของเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า
ที่ถูกโจมตีน่าจะเป็นประเด็นเรื่องครอบครัว
และคดีความที่เพิ่งมีการฟ้องร้องกันยืนยันว่าเป็น
คนรักสัตว์จะดำเนินธุรกิจนี้ต่อไปแม้มีคนคอยจ้องเล่น
งานอยู่ก็ตามหลังจากนี้กำลังรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อเอาผิดคนกลุ่มนี้อยู่ค่ะ หนักๆก็คงไม่ไม่พ้
เรื่องครอบครัวครับ นะฮะ ก็เรื่องเรื่องโต้แย้งอ่า ที่เพิ่งตัดสินในคดี ล่าสุดนะครับ เออก็อาจ
จะนะ ก็อาจจะ มันมีทั้งคน คนที่พอใจและไม่พอ
ใจนะครับอันนี้ก็เราไม่อยากไปก้าวล่วงนะครับในดุล
พินิจของ เบื้องบนสัตว์คือธุรกิจของผมใช่
เป็นสวนสัตว์เรารักเขาผมเกิดกับสัตว์พวกนี้ ถาม
ง่ายๆคุณเป็นนักข่าว ถ้าไม่มีสถานีนักข่าวคุณมีงาน
ทำไหม นะ ถ้าผมไม่มีสัตว์แล้วผมจะเปิดฟาร์มได้ไหม คำถาม
ง่ายๆเลย นะฮะเราต้องมีเขา เราถึงมีธุรกิจ ดังนั้นถ้าเรา
ไม่มีเขาแล้วเราจะมีธุรกิจหรือไม่ เราก็ต้องตกงาน
ถูกไหมฮะดังนั้นเราต้องมีเขาเราต้องดูแลเขาให้
ดี แต่วัตถุประสงค์ตรงเนี้ย มันเพื่ออะไรของคนที่ขึ้น
มาโพสต์พรบคอมพิวเตอร์มีแล้วอะบางครั้งเราเราไม่ใช่โกรธ
ไม่ได้เกลียดนะ แต่ในเมื่อมันมีบรรทัดฐานขึ้นมา
คุณทำให้เราเดือดร้อนนะครับ เราก็น่าจะให้คุณรับรู้มั่งว่า
การที่คุณพิมพ์หรือคุณทำอะไรแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ผลมันจะตามมาเป็นยังไง ก็อย่าหนีอย่าหลบก็แล้วกัน
ในมุมของนักท่องเที่ยวก็ให้สัมภาษณ์กับคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราอะนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนในพื้นที่แล้วก็มาเที่ยวฟาร์มจราเข้ตั้งแต่เด็ก
หลังจากเห็นคลิปก็เลยเดินทางมาค่ะอยากจะมาเห็นช้างเชือกดังกล่าวอืม
อยากจะเห็นกับตาพอมาเห็นจริงสงสารมากเพราะผอมมากจริง
อยากให้ทางฟาร์มจราเข้พัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดีกว่านี้หน่อย
เพราะฟาร์มจราเข้คือชื่อคำขวัญของจังหวัด
ถ้าพัฒนาได้มากกว่านี้จะดีต่อสัตว์และคนจะได้มาเที่ยวกันเยอะ
ก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เมื่อวานเห็นในคลิปก็เลยแบบเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ก็เลยอยากเข้ามาดูว่าเป็นเป็นเพราะอะไร

ก็สงสารครับสงสารสงสารช้าง
น่าจะน่าจะอายุเห็นป้าบอกว่าอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าคือก็อยากเข้ามาดูได้เห็นกับตาว่าว่าช้างตอนนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่ความจริงผมอยากให้ให้มันพัฒนามากกว่านี้
เพราะว่า ฟาร์มจราเข้มันเป็นชื่อของขวัญของจังหวัดเราด้วย
ถ้าพัฒนาได้มากกว่านี้ผมว่าน่าจะดี
ดีต่อจังหวัดด้วยต่อฟาร์มต่อสัตว์ที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
ก็มาครับก็มีโอกาสก็จะมาเรื่อย
เพราะว่าเป็นคนที่นี่ด้วย ก็ผูกพันกับที่นี่อยู่แล้ว
แต่ว่า ก็ อยากให้สงสารสัตว์ที่นี่ครับ
อยากให้ช่วยกันพัฒนาช่วยช่วยคืออยากคือผมอยากให้ช่วยช่วยกันมาเที่ยวเยอะ
จะได้แบบให้สัตว์ต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสได้มีอาหาร
ได้มี ความอยู่ที่ดีขึ้น
ผมว่าถ้าใครได้ไปเห็นกับตาตัวเองนะ

ว่าเพิ่งไปมาก็มีสัตว์อีกหลายอย่างที่น่าสงสารอะไรอย่างนี้
นี่ยังมีเรื่องม้านะที่ผอมแล้วก็มีสัตว์อย่างอื่นอีกหลายชนิด
เดี๋ยวยังไงเราตรวจสอบเพิ่มเติมให้กันแล้วกันนะครับ ค่ะ
เอาเป็นว่าฟาร์มจราเข้แล้วก็สวนสัตว์สมุทรปราการ
เป็นฟาร์มจราเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ
เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หกสิบแปด ปีแล้ว
จนถูกเอาชื่อไปตั้งเป็นคำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการ
ที่นี่มีสถานเพาะเลี้ยงจราเข้ กว่า สี่หมื่น ตัวนะครับที่อยู่ที่นี่นะ
มีการแสดงวิธีจับจราเข้ด้วยมือเปล่า
มีจราเข้แล้วก็ยังมีสวนสัตว์ที่เปิดให้บริการ
มีแสดงช้างมีละครลิงมีสัตว์ประเภทอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ชมอีกครั้งในช่วงวันเด็กแห่งชาติปีหน้าแต่ก่อนหน้านี้ที่เป็น
ข่าวอ่ะที่คนไปเห็นอ่ะมันเขียวไปหมดตกลงมันจอกมันแหน่หรือ
มันเป็นอะไรยังไงมันเป็นตามธรรมชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ ส่ง
ข้อความเพิ่มเติมกันไว้ก็แล้วกันนะ เราก็ทำได้แค่ นี้ อืมนะคะ
เป็นที่ของทางเอกชนเขาเนี่ย ครับ ใช่